ครับมาดูเรื่องของขโมยขโจนกันต่อนะครับ
แต่งตัวซะดีนะฮะแต่ว่าสวมหมวกแก๊ปปิดบังใบหน้าใส่หน้ากากอนามัย
เข้ามาทำทีเป็นลูกค้าที่ร้านทองเดินวนเวียนไปมาเหมือนจะตัดสินใจ

แล้วก็ใช้จังหวะในการที่ขอพนักงานดูทองซะหน่อย
จากนั้นยื้อยุดฉุดกระชากทองจากมือพนักงานวิ่งหลบหนีไปเลย

นี่แหละครับกล้องวงจรปิดของร้านทองเฮ่นจีจีง้วนโกแอนเจมส์
ห้างดังกลางเมืองสมุทรสาครบันทึกภาพเหตุการณ์เมื่อวานนี้
ตอนประมาณเกือบหกโมงเย็นชายแต่งตัวดีฮะเสื้อเชิดเรียบร้อยใช่ไหม
ทำทีเป็นลูกค้าเดินเข้ามาในร้านทองและขอดูกรอบพระแล้วก็เปลี่ยนใจ
ขอดูสร้อยคอทองคำน้ำหนักสามบาทที่แขวนไว้ในตู้
พนักงานหญิงได้หยิบสร้อยทองออกมาให้หนึ่งเส้นชี้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวพนักงานก็หยิบมาวางบนถาดสีดำ
คนร้ายชี้บอกว่าขอดูอีกเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่ง
พนักงานก็หยิบออกมาให้ดูแล้วก็ยื่นสร้อยคอทั้งสองเส้นให้คนร้าย
ดูอย่างเดียวนะครับคนร้ายพลิกไปพลิกมาด้วย
สักพักเริ่มเอาเข้าใกล้ตัวแล้วก็ยื้อยุดฉุดไปเลย
พนักงานพยายามจะเอื้อมมือไปหยิบคืน
แล้วก็วิ่งตามแต่ไม่ทันนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองสมุทรสาคร
เข้าตรวจสอบพื้นที่หาลายนิ้วมือแฝงของคนร้าย
พร้อมกับสอบปากคำพนักงานในร้าน
โดยนางสาวพัชรินโพสิตพนักงานประจำร้านเปิดเผย
ว่าคนร้ายใช้เวลาประมาณห้านาที
พอหยิบทองไปได้ก็วิ่งออกจากร้านไปทันที
พยายามยื้อไว้แล้วนะฮะ
คือทั้งยื้อทองแล้วก็ยื้อตัวยื้อไม่อยู่ครับ
คนร้ายได้สร้อยทองน้ำหนักสามบาทไปสองเส้น
มูลค่าประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ
ตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะเข้ามาดูลาดลาวก่อนจะลงมือนะฮะ
เนื่องจากคนร้ายเหมือนทำทีเป็นลูกค้าเข้ามาดูแล้วรอบนึง
แล้วก็รอจังหวะที่ภายในร้านไม่มีลูกค้าแล้วปลอดคนแล้ว
ก็เลยทำทีเป็นลูกค้ามาขอดูทอง
แล้วก็อาศัยช่วงที่ไม่มีคนในร้านนี่แหละครับยื้อยุดฉุดทองออกไปเลยนะฮะ
ตำรวจรวบรวมหลักฐานแล้วก็จะเรียกพนักงานไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะครับ
พร้อมจะตรวจสอบวงจรปิดในห้างเส้นทางการหลบหนี
ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปครับ